นี้ไปกินข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึจานยักษ์ที่ร้านลับวัดด่าน
ร้านนี้ลับจริงทุกคน มองผ่านๆนี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ย
เข้าไปจะเจอร้านที่น่ารักเป็นกันเองแบบนี้มาดูเมนูกันก่อน
ราคาไม่แพงเลย เลือกความเผ็ดได้ถึง สิบ ระดับเลยนะ
เมนูที่เราสั่งวันนี้คือข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึพรีเมียม
เราสั่งท็อปปิ้งเพิ่มเป็นไข่ข้นแบบนี้ เจ้าของร้านคือเป็นกันเองมาก
เขาเรียนเชฟมาก่อนทุกคนเลยมี skill ที่ดีมาก
นี่น่ากินไหม อันนี้เราสั่งความเผ็ดระดับสามนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยจ้า
ทีเด็ดของจานนี้คือหมูทอด หมูคือชิ้นใหญ่หนามาก ใหญ่ขนาดไหนลองดูสินี่
นี่ส่วนอีกเมนูหนึ่งเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดอันนี้ความเผ็ดระดับห้าเลย
ให้ดูชัดๆอีกที เราสั่งหมูพรีเมียม ซึ่งจะมีความนุ่มมากกว่าหมูทั่วไป
ดูทุกคนให้เทียบขนาดกับนิ้ว ใหญ่มาก ส่วนรสชาติคือเข้มข้นกลมกล่อมพอดีมาก
เนื้อหมูนุ่มฟินสุดๆ อันนี้เป็นไก่ทอด กรอบนอกนุ่มในจุยซี่มากๆ
ที่นี่เขามีผักดองให้กินตัดเลี่ยนด้วยนะ สั่งความเผ็ดระดับห้าไปเผ็ดเลย
ที่นี่ถ้าใครไม่อิ่มเติมข้าวได้ฟรีเลยนะ ว้าว
แต่ดูแล้วนี่น่ากินน่าทาน คุณผู้ชมนี่คือร้านลับวัดด่านชื่อร้าน มาก
เออชื่อร้านร้านลับวัดด่านเลย
อยู่แถวซอยด่านสำรงสามสิบห้าตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าวันหนึ่ง
ทำวันละยี่สิบห้าจานเท่านั้นเอง

บางทีบางคนอยากทานแต่ไม่ทันนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาพัฒนาและคิดค้นสูตร
แล้วก็รสชาติแกงกะหรี่ของเขาให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเอง
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจริงเขาก็เรียนเชฟมาก่อนนะ
เมนูเด็ดข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัสซึพรีเมียม
โอ้โหบอกเลยแกงกะหรี่เจ้มจน
เสิร์ฟมาพร้อมหมูทอดชิ้นโต

ถ้าผมไปทานเผลอผมต้องเพิ่มข้าวอะ

จัดให้เนียมจัดให้ปากมันแผลบเลยแหละ
ใครอยากไปทานนะผมว่าควรจะต้องโทรไปถามเขาก่อนไหม
เออเขาทำยี่สิบห้าจานไง ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า สี่ หก

คุณเบอร์คุณไม่ถูกนะ
ไม่ถูกเหรอ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า
เอาผมพูดพูดเบอร์ใครเขาน่ะ เออนั่นแหละคุณไปโทรหาใคร
ตามเบอร์นี้นะถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคุณผู้ชมนะโอ้ยน่ากินน่าทานจังเลย

ไปลองดูแล้วกันเนาะของอร่อยรอบกรุงมีให้ทานกันอยู่แล้วง่ายนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์